ข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของลีเดียสรรรัตน์นะคะ
คุณผู้ชมค่ะสไลด์เฟซบุ๊กมาเนี่ยเจอเธอโพสต์คลิปคุณผู้ชมค่ะ
เป็นคลิปที่มีคนคนนึงนะถอยรถมาชนคุณพ่อของคุณลีเดียค่ะ
เธอก็เลยลงคลิปนี้เอาไว้นะคะเพื่อที่จะเตือนภัยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ
โดนป่าวะ เรา

แม่รถติดติดกำลังฟังเพลงเพลินเอ้ามีคนถอยรถมาชนซะงั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือคลิปนี้ได้จากกล้องหน้ารถคุณพ่อของเธอเองบันทึกเหตุการณ์ขณะที่รถคันข้างหน้าได้ไหลมาชนกับรถคุณพ่อของลีเดีย

แต่ว่าคู่กรณีรถคันที่ไหลมาชนกลับบอกว่าให้พ่อลิเดียนั้นรับผิดชอบ
เพราะรถได้รับความเสียหายดีนะคะที่ได้พี่คนขับรถเมย์ข้างนะคะเขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็เลยมาช่วยพูดเอาไว้ค่ะ
บอกเลยว่าบนเวทีคุณผู้ชมค่ะภาพความน่ารักเต็มบนเวทีไปหมดเลย
ลีเดียค่ะชี้แจงถึงคลิปนี้นะคะก็เล่าเหตุการณ์ว่า
เธอเนี่ยมาเห็นตอนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ
ซึ่งก็ตกใจจริงเพราะว่าชายคนในคลิปนั้นค่อนข้างหัวเสีย
คือแบบอารมณ์รุนแรงอารมณ์โกรธเกินเบอร์มากค่ะ
แล้วก็ดูข่มขู่ด้วยเลยตัดสินใจโพสต์คลิปค่ะ
ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์เตือนคนใช้รถใช้ถนนค่ะ
ว่าควรมีสติให้ดียังไงก็ไม่คิดจะเอาเรื่องอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะก็ปลอดภัยดี
แล้วรถเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ฝ่ายนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อมานะคะก็อยากจะให้มันจบกันไปค่ะ
คือเรามารู้อีกทีนึงตอนที่เขากลับมาถึงบ้าน
เขาก็บอกว่าเออเดียเปิดกล้องให้หน่อยเปิดไม่ได้
เห็นตามคลิปเหมือนที่ทุกคนเห็นซึ่งก็น่าตกใจ
เรียกร้องเลยแล้วก็แบบเออแล้วก็อารมณ์ขึ้นมาก
ทุกคนที่ขับรถควรจะต้องมีสติตลอดเวลา
แล้วก็คุณป๊าเนี่ยก็ตอนนั้นอาจจะแบบ
ไม่แน่ใจว่าเจตนาเขาคืออะไรอะไรอย่างนี้
แต่คือเราก็เห็นตามคลิปเหมือนที่ทุกคนเห็น
พ่อเดย์เขาก็บอกว่าเขาก็อยากอยู่แบบสงบ

แล้วก็คือเดย์ก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ออกมาปลอดภัย

ขอบคุณพี่รถเมย์เพราะว่าคือพี่รถเมย์เขาก็มาจอดข้าง
แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เขาชนคุณ

คุณพ่อเด็กเลยอ๋อเหรอโอเค

ก็จบจากที่เดียบอกค่ะก็คือ
พอจะเรียกประกันอะไรทุกอย่างก็คือเขาก็บอกว่าเออเออไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปละกัน เรื่องรถชนคู่กรณีนะ
นะคะ ถ้าใครอยากจะฟังสัมภาษณ์คู่กรณีสามารถไปติดตามได้นะคะ ในคลิปของ
นิวโชว์แล้วกันคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้ตอนนี้บอกเลยว่า
หลายคนกลัวเหลือเกินกลัวจริงว่าโควิดมันจะกลับมาอีกรอบนึงค่ะ
ลีเดียเนี่ยแสดงความห่วงใยไปถึงทุกคนนะคะ

ที่เหมือนจะกลับมาระบาดอีกครั้งค่ะ
บอกว่าไม่อยากจะให้กาดตกจริง
ส่วนตัวนะที่เคยผ่านการรักษาโรคนี้มาแล้ว

แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีเสมอด้วยค่ะ
ทั่วโลกเขาก็ยัง
ปัญหานี้อยู่นะคะแต่บ้านเราก็ถือว่ายังรับมือกับสถานการณ์ได้ได้ดีอยู่
คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือ
ใส่แมสระวังให้มากที่สุด
ต้องระวังแล้วก็ไม่อยากติดรอบสองอะค่ะ
ค่ะก็คนนี้แหละมีประสบการณ์ตรงเรื่องโควิดสิบเก้านะคะ

เธอบอกน้ำเจิงเสมอนะว่าต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
รวมถึงนี่ใส่แมสผ้าปิดปากด้วยทุกคนทุกคนค่ะ